นครสวรรค์หน่อยค่ะเจ้าของร้านหมูกระทะร้านหนึ่งที่นั่นนะคะ
ชื่อว่าร้านเจ๊เล็กหมูกระทะมาร้องเรียนกับสื่อ
นะคะบอกว่ามีวัยรุ่นก่อเหตุเอาปืนมายิงถล่มร้านสองครั้ง
แล้วพนักงานที่ร้านก็ได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งรายแล้วก็ไปแจ้งความมีการนำเสนอข่าวออกไป ครับ
ออกข่าวไปได้วันเดียว ล่าสุดรวบมือยิงได้แล้วค่ะ ครับ
นี่นะคะนี่คือภาพเหตุการณ์นะคะครั้งแรกเนี่ยยี่สิบห้ามกราคมครั้งที่สอง สิบสี่กุมภาพันธ์
แจ้งตำรวจไม่คืบหน้าพอร้องสื่อเป็นข่าว
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
ลงมาฆาตโทษตำรวจสพพยุหาคีรีเมื่อวานนี้ด้วยตัวเองเลย
บอกสองวันนะถ้าจับไม่ได้เตรียมตัวโดนย้ายไปได้เลยนะคะ
วันนี้เนี่ยนะคะตำรวจสพพยุหะคีรีก็เลยเอาหมายสาร
จังหวัดนครสวรรค์ไปตรวจค้นนะคะบ้านของนายกฤษณะศรีทัพทิม
วัยรุ่นในพื้นที่ซึ่งปรากฏว่าไปตรวจค้นก็เจอจริงคุณนัทพงศ์
อาวุธปืนพกนะคะจุดสามแปดกระบอกหนึ่งปลอกกระสุนหกนัด
ปลอกกระสุนที่ใช้แล้วจำนวนนึงแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
เสื้อผ้าหมวกกันน็อกที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็โทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งด้วยนะคะ
ตอนที่จับกลุ่มเนี่ยนายกฤษณะก็ให้การบอกว่าที่เข้าไปยิงในร้านหมูกระทะ
เพราะว่ามีเรื่องกับวัยรุ่นซึ่งเป็นพนักงานในร้าน
แล้วเขาเคยนัดกันมาชกกันแบบตัวต่อ
ตัวแต่พอไปถึงเนี่ยโดนรุมโดนวัยรุ่นในร้านหมูกระทะเนี่ยรุม
ก็เลยทำปืนลั่นไปนัดหนึ่งก็เลยเคืองโกรธแค้นกันมาตลอด
ขอให้การในชั้นสอบสวนเท่านั้นให้บอกแค่นี้
หลังจากนั้นจะขอไปให้การในชั้นสอบสวน
ขณะที่ลูกชายเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่า
ทางฝั่งผู้ต้องหาเคยมีปัญหากับรุ่นน้องมาก่อน
รุ่นน้องของเขาแล้วรุ่นน้องคนนี้ว่าง
ก็จะแวะมารวมตัวที่ร้านประจำนะคะ
ผู้ต้องหาอาจจะเข้าใจว่าเป็นพนักงานที่ร้าน
ก็เลยมาก่อเหตุคือสาดกระสุนใส่ที่ร้าน
ตัวเขาเองไม่รู้จักกับผู้ต้องหาเลย
มั่นใจว่าน่าจะมีคนบงการหรือจ้างวานมา
แล้วก็มีคนร่วมกระทำผิดมากกว่าสองคน
ก็ไม่น่าจะใช่แค่เรื่องตามที่ผู้ต้องหาผู้ต้องหาบอกอะค่ะ
ผมว่าถ้าถ้าคนวงการยังไม่โดนจับ
ผมว่าน่าจะมีน่าจะมีอีกครับผมดูแล้วนะครับ
น่าจะมีอีกครับเพราะว่า ไอ้เรื่องติดคุกติดตารางเนี่ย
เขามีเหมือนว่าผู้คุมเนี่ยรู้จักกับคน กับคนที่มีเรื่อง
กับคนที่มีเรื่องวันนั้นนะครับคนที่มีปืนมาเนี่ย
ก็อยากให้เขาจับได้เร็วครับ พอจับตัวได้แล้วเนี่ยนะคะ
ทางภูมิครับการตำรวจภูทรนครสวรรค์วันนี้มาสอบปากคำด้วยตัวเองนะคะ
ผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่ามีเรื่องโกรธเคืองกับกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวมาก่อน
พอรู้ว่าคู่อริไปนั่งอยู่ร้านหมูกระทะก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ ไปยิงถล่มใส่แล้วก็หลบหนีค่ะ
ก็โดนไปสามข้อหานะคะ
นี่ชุนละมุนนิดหน่อยตอนที่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
เดี๋ยวตำรวจก็จะขยายผลจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ